มาดูเรื่องของรถของกลางที่อยู่ที่สอนอแล้วมีคนเอาไปใช้
เคยเล่าข่าวในลักษณะแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งคราวนั้นเนี่ยเป็นเหมือนกับรถของกลางแล้วก็ไปฝากไว้ที่ตำรวจ
มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์แต่คราวนี้เป็นรถยนต์
คือมีคนเขาโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กนะคะบอกว่ารถยนต์ของเธอเนี่ยตกเป็นของกลางอยู่ที่โรงพักเนี่ยนะ
แต่ปรากฏว่าไปทวงถามเรื่องของรถว่าเออตกลงจะได้คืนเมื่อไหร่ตรวจสอบเสร็จหรือยัง
ตำรวจก็บ่ายเบี่ยงตลอดแล้วพอไปดูรถของเธอที่จอดทิ้งไว้ที่โรงพักประมาณสองเดือนแล้วนะ
บอกว่ามันไม่เหมือนรถที่จอดทิ้งไว้ในโรงพักสองเดือนมันใหม่เชียเหมือนคนเอาไปใช้แล้วเอาไปล้างให้ด้วย
ในรถก็มีเสื้อผ้าผู้ชายมีถุงเท้ามีกล่องนมอะไรแบบนี้เต็มไปหมดเลย
เขาโพสต์เอาไว้ว่ารถของกลางของเขาเนี่ยนะคะไปจอดเอาไว้ที่สพท่าหินจังหวัดลบบุรี
จริงแล้วจอดไว้สองเดือนกว่าก็ไปสอบถามตำรวจแล้วล่ะว่าเออตรวจสอบเสร็จหรือยังหาหลักฐานครบหรือยังจะได้เอารถกลับไปใช้
ล่าสุดก็ไปตรวจสอบที่โรงพักอีกทีปรากฏว่ารถทำไมมันใหม่จังมันเหมือนถูกล้างมาใหม่
กลิ๊บเลยไม่เหมือนกับจอดทิ้งไว้นานสองเดือนกว่าแล้วก็ลองไปส่องดูในรถมันมีเสือผ่าผูชายมันมีถุงเท้ามีกล่องโยเกิร์ตกินแล้ววางทิ้งไว้หน้ารถเหมือนคนเอารถไปใช้อ่ะลักษณะคล้ายคล้ายแบบนี้แล้วเธอก็บอกว่าพอถามไปที่ตำรวจตำรวจบอกว่าก็จอดอยู่นี่แล้วไงอืมต่อไปนี้ก็มาดูทุกวันเลยแล้วกัน
แต่ทำไมเวลาจะเคลื่อนย้ายหรือเอาไปใช้หรือเอาไปทำอะไรจริงๆมันต้องแจ้งเจ้าของรถก่อนหรือเปล่า ก็เลยถามมาไว้ว่าแล้วแบบนี้หนูควรจะส่งค่างวดรถต่อไหมคะรถยังผ่อนอยู่ไงแต่คนอื่นเอาไปใช้อะหนูต้องผ่อนต่อไหมคะหรือว่าให้คุณ ตำรวจผ่อนต่อให้ดีจะได้ เอาไปใช้อย่างสบายใจ มันกลิปเลยอะอืม เออ เออแต่นี่ นี่มันใหม่เงาวับเลย มันไม่เหมือนจอดตากแดดตากฝนอยู

อบทะเบียนรถเป็นของบริษัทไฟแนนซ์คือรถยังผ่อนอยู่ส่วนผู้หญิงที่โพสต์ เฟซบุ๊ก ที่อ้างว่าเป็นเจ้าของก็เป็นเรื่องของการโอนลอยกันมาเพราะว่าเขายังผ่อนอยู่อะค่ะแน่นอนชื่อก็ต้องเป็นของบริษัทไฟแนนซ์นี่แหละทางผู้กำกับก็เลยบอกว่าเบื้องต้นตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงให้แล้วว่ามีตำรวจคนไหนของสภ.ท่าหินหรือมีใครเอารถของกลางไปใช้หรือเปล่าถ้าเป็นจริงก็จะมีการดำ
เนินการทางวินัยกับตำรวจหรือว่าบุคคลคนนั้นต่อไปตามระเบียบนะคะไม่ว่าจะจับมาในข้อหาอะไรก็ถ้าเกิดเป็นของกลางก็ต้องเป็นของกลางจริงๆจะเอาไปใช้ไม่ได้อยู่แล้วไง คือปัญหามันจะไม่เกิดหรอก ถ้าไม่มีการเอาไปใช้ ก็แค่นั้นแหละนะฮะอย่าเอาไปใช้ก็แค่นั้นนะฮะจบ ค่ะ ถูกต้อง